มีเหตุการณ์หนึ่งค่ะเป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะที่กาญจนบุรี
เป็นอุบัติเหตุรถสามคันรถเก๋งสีดำรถเก๋งสีขาวแล้วก็รถบรรทุก
รถเก๋งสีขาวเนี่ยมีแม่ลูกนั่งอยู่ลูกนี่เป็นลูกสาวสามขวบ
เกิดอุบัติเหตุแล้วก็ลูกสาวคือแน่นิ่งหมดสติไปเลย
คือแม่ก็ตกใจไม่รู้ว่าลูกเป็นอะไรแล้วก็กอดลูกร้องไห้แบบแทบขาดใจคุณผู้ชม

เนี่ยค่ะก็ร้องกอดลูกนะคะลูกสาวสามขวบคือหมดสติไปเลย
เป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นเมื่อวานนี้บ่ายสองโมงครึ่งนะคะ
ถนนสายบ้านหนองสองตอน
ตำบลแก่งเซียนอำเภอเมืองกาญจนบุรี
คือมีรถเก๋งสีขาวรถเก๋งสีดำเนี่ยสภาพพังเสียหาย
แล้วก็ใกล้มีรถบรรทุกพลิกคว่ำอยู่ข้างทาง
แล้วสับปะรดก็ร่วงอยู่ตามถนนเต็มไปหมดเลยค่ะ
คนขับรถเก่งสีดำเนี่ยเป็นทหาร
พอคนไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นอุบัติเหตุ
มันเป็นอะไรยังไงเขาบอกเขาจำไม่ได้เขางงอยู่

พอไปถามคนขับรถบรรทุกคนขับรถบรรทุกก็บาดเจ็บนะ

ขับรถขนสับปะรดมาค่ะไปส่งที่โรงงาน
แล้วรถเก๋งสีดำนี่แหละที่บอกว่างงจำอะไรไม่ได้เนี่ยนะ
ข้ามเลนมาชนจนรถพลิกคว่ำ
แล้วเก๋งสีดำก็ไปชนกับเก๋งสีขาว
ซึ่งในเก๋งสีขาวก็มีสองแม่ลูกเขาอยู่ในรถ

ลูกสาวเนี่ยสามขวบแน่นิ่งไปค่ะ
ไปฟังคนขับรถบรรทุกเล่าเหตุการณ์นะคะ

แล้วช่วงที่เกิดเหตุคือเขามาไง
เขาคว่ำเลนมาชนพี่
แล้วรถเก่งเป็นยังไงรถเก่งสีขาวอะ

พอคันดำรูดผมไปเลยรูดรูดต้อง ล้อหน้าไปเลย อืมคือ
ช่วงที่เกิดเหตุพี่เห็นเขาพุ่งเข้ามาหาเราแล้วใช่ไหม
แล้วเขาชนกับพี่ไหมไม่ได้ชนชนใช่ไหม
แล้วพี่ก็หักหลบเลยลงเป็นอย่างนี้ ไม่ได้หักหลบชนผมสะบัดเลย
นี่ไงบอกว่ารถเก๋งสีดำนี่แหละ
จำอะไรไม่ได้จำอะไรไม่ได้คนขับรถบรรทุกก็เลยมาให้ข้อมูลนะคะ
พอมีการแชร์คลิปนี้ไปคนก็เห็นใจคุณแม่ค่ะเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
เพราะว่าคือน้องนิ่งเลยจากที่เห็นในคลิปคือนิ่งเห็นไหมคะไม่ขยับตัวเลย
คนก็เป็นห่วงนะว่าอาการของน้องเป็นยังไงเราก็ตามมาให้นะคะ
เขาก็โพสต์ข้อความนะคะบอกว่าปฏิหารมาแล้ว
เดตอาการน้องเพ้นตอนนี้น้องดีขึ้นกว่าเมื่อวาน
กำลังใจน้องดีมากความดันดีขึ้น
สมองกระโหลกที่แตกออกจากกันก็เริ่มผสานตัว
หมอบอกว่าน้องยังเด็กฟื้นตัวเร็ว
ถ้าผ่าน สี่ถึงห้า วันนี้ไปได้น้องจะรอด
แต่ถ้าน้องฟื้นขึ้นมาน้องอาจจะช้ากว่าเด็กคนอื่น
โอ้โห เนี่ยค่ะ
อนาคตของเด็กทั้งคนนะคุณเขียนมาสอน
เขาบอกว่าจริงแล้วเมื่อวานนี้ไม่มีความหวังเลย
แต่วันนี้ครอบครัวมีความหวังมากขึ้นแล้วว่ามีโอกาสรอด
ก็ในเฟซบุ๊กก็บอกว่าตื่นขึ้นมาเร็วนะหนูเพ้น
เนี่ยค่ะเดี๋ยวตาคิดจะพาไปเที่ยวสวนน้ำ

ขอให้พ้นขีดอันตรายเร็วแล้วก็

ถ้าเด็กคนหนึ่งที่เพิ่งสามสี่ขวบเนี่ยคุณเขียนมาสอน

ต่อให้รอดมาแล้วชีวิตเขาทั้งชีวิตต้องกลายเป็นอย่างที่อาการที่คุณหมอบอก
บอกว่าอาจจะช้ากว่าเด็กคนอื่น

เรื่องของอุบัติเหตุเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
มันมีหลายครั้งหลายหนหลายเหตุการณ์

คนที่เป็นคนแรกที่นำไปสู่อุบัติเหตุเนี่ย

แต่ชีวิตของคนอื่นเขาหรือต่อให้เขาไม่ตาย